การเข้าพรรษาคือธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระภิกษุที่ต้องอยู่ประจำวัด
มีให้เดินทางไปค้างแรมที่ใดตลอดฤดูฝนเป็นเวลาสามเดือน
ชาวบ้านในทุกท้องถิ่นจะมีบุญประเพณีหลายอย่าง
เช่น การถวายผ้าอาบน้ำฝนพร้อมปัจจัยที่จำเป็นให้แก่พระภิกษุระหว่างอยู่จำพรรษา
ซึ่งนิยมประดิษฐ์เป็นพุ่มต้นไม้ประดับด้วยธนบัตรและเครื่องบริขารต่าง
ภาคกลางมีประเพณีถวายพานพุ่มขี้พึ่งแทนเทียนที่ให้แสงสว่างตั้งประดับแท่นบูชา
พร้อมกับกระทงดอกไม้
ชาวบ้านภาคอีสานจะมีประเพณีการแห่เทียนจำนำพรรษาไปถวายวัด
เพื่อเป็นพุทธบูชาให้พระสงฆ์สามเณรได้จุดอ่านหนังสือ
เพราะแต่ก่อนยังไม่มีไฟฟ้าอย่างเช่นทุกวันนี้